ที่เคยค้าแข้งในหลีกเดนมาร์แล้วก็โรมาเนียจะได้สวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองครับ
ก็ถือเป็นแข้งโคต้าอาเซียนคนที่สามต่อจากอองทูแล้วก็ดังบอลเลิมประตูของเวียดนาม
ในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า
ย้ายมาจากสโมสรอาเวสทีมในลีกของประตูเกต
ก็จะเข้ามาในโคต้าต่างชาติซึ่งเรื่องนี้ครับยังไม่ได้บอกมานะครับ
หวยจะไปออกที่ใครก็คือคนที่ไม่ได้ไปต่อครับ
ซึ่งทางกามากุญซือของทีมจะขอตัดสินใจ
กับบอร์ดบริหารแล้วก็สรุปกันภายในสัปดาห์นี้ครับ
เกมแรกของเมืองทองเล็กที่สองนะครับจะบุกไปเยือนประจวบเอฟซี
ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ